ครับเราไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่เชียงรายนะครับ
ผู้ที่เป็นพ่อเนี่ยใช้ไม้หน้าสามตีลูกจนเสียชีวิตนะเป็นลูกชายนะครับ
ทีแรกบอกตำรวจว่าสงสัยเป็นพวกแก๊งค้ายาบ้ามั้งที่มาทำร้ายลูกจนเสียชีวิต
คือได้ยินเสียงเออะโวยวายเหมือนคนทะเลาะกันพอออกมาดูเอ้าลูกชายถูกตีเสียชีวิตแล้ว
สอบไปสอบมาพบพิรุษนะครับก็ยอมรับสารภาพว่า ตีลูกชายด้วยไม้หน้าสามจนลูกชายเสียชีวิตจริงๆ
แต่ว่าผู้ที่เป็นพ่อที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าทำไปเพราะทนไม่ไหวนะ
ลูกชายเนี่ยติดยาบ้า แล้วก็ขโมยเงินห้าหมื่นบาทเอาไปใช้จนหมด
เป็นเงินที่ได้จากการเสียชีวิตที่ได้เป็นเงินประกันชีวิตของแม่ฮะ
แม่เพิ่งเสียชีวิตไปแล้วก็ได้เงินประกันชีวิตมาห้าหมื่นบาท
นี่ฮะ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับนายพัชระอินตสมอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
เสียชีวิตอยู่ในบ้านในหมู่บ้านภูเขาแก้ว พื้นที่ตะมนต์เชียงเขี้ยน
อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงจุดระเบียงบ้านเนี่ยฮะเขานอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ
สภาพศพก็คือ นุ่งผ้าขนหนูนะฮะสีเขียวขี้ม้าไม่ได้ใส่เสื้อ
ถูกตีด้วยของแข็งที่ใบหน้าแล้วก็ศีรษะจนเลือดไหลเต็มพื้นเลยนะครับ
ในผลอินตสมอายุหกสิบห้าปีเป็นพ่อของนายพัชระที่เสียชีวิต
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาที่เกิดเหตุเนี่ยก็ยังอยู่ที่บ้านนี่แหละ
อยู่ใกล้ใกล้กับศพลูกชายที่มือเนี่ยเปื้อนเลือดอยู่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็สอบถามในผลที่เป็นพ่อ
ในผลก็บอกว่าตอนทุ่มนึงเนี่ยเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนนั้นนอนอยู่ในห้องได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแถวระเบียงบ้าน
แล้วเสียงเนี่ยมันเงียบไปเขาก็ออกมาดูพอออกมาดู
พบว่าลูกชายถูกทำร้ายเสียชีวิตไปแล้ว
คาดว่าต้องเป็นพวกแก๊งค้ายาบ้าแน่
คงจะมีเรื่องขัดผลประโยชน์กันเพราะลูกเนี่ยติดยาบ้า
นี่ฮะตำรวจก็สอบไปสอบมา
พอเค้นอย่างหนักพบท่าทางมีพิรุษนะฮะ
สุดท้ายแล้วในผลก็ยอมรับสารภาพว่า
เป็นคนฆ่าลูกชายตัวเองจริง
ไม้หน้าสามอันนี้ครับที่เขาบอกว่าใช้ก่อเหตุนะฮะ
พ่ออายุหกสิบห้านะครับลูกชายอายุสี่สิบ
โดยในผลที่เป็นพ่อของผู้ตายเนี่ยอ้างว่าอย่างนี้ครับ
บอกว่าที่ผ่านมาทะเลาะวิวาสกับลูกชายมาตลอด
เพราะว่าลูกชายไม่ทำการทำงานเสพยาบ้าอย่างเดียว
แถมล่าสุด ภรรยาของเขาก็คือแม่ของผู้ตายเนี่ย
เสียชีวิตได้เงินประกันชีวิตมาห้าหมื่นบาท
ก็แอบเอาไปใช้จนหมด เก็บความโมโหเอาไว้ในใจมาตลอด
อันนี้ในผลบอกนะครับจนกระทั่งคืนเกิดเหตุ
เมื่อคืนนี้ฮะในผลบอกว่าตอนนั้นนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้าน
แล้วลูกชายเดินขึ้นบันไดบ้านมามาถึงก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง

ในผลอ้างว่าลูกชายถือมีดเดินมาหานะครับ
แล้วขู่บอกว่าจะฆ่าทิ้งดีไหม
ในผลก็เลยคว้าไม้หน้าสามขึ้นมานะครับ
นี่ฮะเป็นไม้หน้าสาม ที่ยาวประมาณหนึ่งเมตรเนี่ย

ฟาดใส่ลูกชายที่ศีรษะไปหนึ่งครั้ง

ทีนี้ก็กลัวว่าลูกเนี่ยถ้าลุกขึ้นมาได้จะมาทำร้ายอีก

หลังก่อเหตุเอาไม้ไปซ่อนข้างต่อไม้

แล้วก็กลับขึ้นมาที่บนบ้านนะครับ
ใช้สองมือเนี่ยนะ
กอบเอาเลือดที่นองเต็มพื้นบ้านเนี่ย
สาดทิ้งลงไปด้านล่างของบ้าน
แล้วก็ทำทีไปบ้านเพื่อนบ้านนะครับ
แล้วบอกว่าลูกชายถูกคนร้ายมาทำร้ายจนเสียชีวิต
นี่ฮะก่อนที่เขาจะแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ

เนี่ยบอกเอามือโกยเลือดลูกเนี่ยทิ้งลงไปข้างล่าง

แต่ทั้งหมดนี้คือคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ

เพราะว่าฝ่ายลูกชายเขาเสียชีวิตแล้ว
เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะฮะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะครับทุกผู้ชมครับ
ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ไปติดตามความคืบหน้าไปดูมูลเหตุของเรื่องนี้นะครับ

วันนี้ตำรวจสพเทิงคุมตัวในผลผู้ต้องหา
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังเกิดเหตุ

เป็นจุดที่ในผลกับลูกชายมีปากเสียงกัน
แล้วในผลก็ใช้ไม้หน้าสามตีที่ศีรษะลูกชาย
ก็คือจุดระเบียงบ้านตรงจุดนี้นะครับจุดแรก
ที่เขาบอกเขานั่งอยู่เมื่อคืนนี้ตอนค่ำลูกชายขึ้นบ้านมา

เขาก็เลยเอาไม้หน้าสามที่อยู่ใต้โต๊ะเนี่ยฟาดใส่เข้าไป
จุดที่สองนะครับเป็นจุดที่ผู้ต้องหาเอาไม้หน้าสาม
ที่ใช้ฟาดลูกชายจนเสียชีวิตแล้วเนี่ย
เอาไปซ่อนใต้ต้นยางพาราที่อยู่หน้าบ้าน
นี่ฮะ พอก่อเหตุเสร็จบอกว่าเอาไม้หน้าสามมาซ่อนเอาไว้
ต้นยางพาราอยู่หน้าบ้านตรงนี้
เมื่อคืนตอนที่ตำรวจพาไปหาของกลางก็เจอนะฮะ
เอามาซ่อนไว้ตรงนี้จริงนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะส่วนบ้านก็อยู่ตรงนู้นนะฮะ เดินลงมา
ไม้หน้าสามอันนี้ครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ
เป็นจุดที่ผู้ต้องหากลับขึ้นไปบนบ้าน
ตรงจุดที่ลูกชายเสียชีวิตอยู่อะค่ะแล้วก็เอามือเนี่ย
โกยเอาเลือดของลูกชายที่ไหลนองอยู่เต็มพื้นเนี่ย
สาดทิ้งมาที่ใต้ถุนบ้าน นี่นะฮะ
ตลอดเวลาที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ชาวบ้านก็มามุงดูกันเป็นจำนวนมากฮะ
คือหลายคนเขาก็บอกว่าก็เห็นใจทั้งฝ่ายของพ่อที่ก่อเหตุ
แล้วก็ลูกชายที่เสียชีวิต ในผลเนี่ยบอกว่าก่อเหตุลงไป
เพราะว่าสุดจะทนแล้วกับลูกชายคนนี้
ไม่ยอมทำมาหากินติดเหล้าติดยาเสพติด
แล้วทุกครั้งเวลามาขอเงินพ่อแล้วไม่ได้เนี่ย

บางครั้งก็ต้องหนีไปอยู่บ้านญาติ
รอให้ลูกสั่งเมาก่อนถึงจะกลับมาที่บ้านตัวเองได้
พลาดเลยเรามากับลูกตีป่อตี
แม่เนี่ยมันหลายครั้งหลายหน งั้นแสดงว่าเขาเขาเคยทำร้ายร่างกายเราด้วย ทำทำทำบ่อยไหมครับ ครับ ประมาณสองสามครั้งเนี่ย แล้วเมื่อวานนี้คือมีเหตุทะเลาะกันก่อนหรือว่ายังไงครับ

แล้วทำไมเราถึงไปแบบใช้ไม้ฟาดหัวอะไรเนี่ยครับ อ๋อมัน
มันโดดมาครับมันกำมีดโดดมาผมก็ พลาดเลยกะ
ส่วนญาติของผู้ก่อเหตุนะครับแล้วก็ผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ
บ้านอยู่ไม่ไกลกันมากนักนะครับ
ให้ข้อมูลกับคุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเดิมเนี่ยครอบครัวนี้เขาอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกนะฮะ
เมื่อสองเดือนก่อนภรรยาของในผล ซึ่งก็คือแม่ของผู้ตายเนี่ย เสียชีวิตนะครับ
ก็เหลือกันแค่สองพ่อลูกอยู่ด้วยกัน
ที่ผ่านมาผู้เสียชีวิตไม่ทำงานจริงนะเอาแต่เที่ยวเตร
ก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิต ยังเคยเตะแม่มาแล้วนะฮะ
ที่แม่จะเสียชีวิตเนี่ยเวลาที่โมโหขอเงินพ่อขอเงินแม่ไม่ได้เนี่ย
ทำร้ายแม่ถึงขั้นเตะแม่มาแล้ว แล้วก็ชอบระรานชาวบ้านอยู่บ่อยครั้ง
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ
ญาติญาติบอกว่าก็เห็นใจนะฮะสำหรับตัวของคนก่อเหตุที่เป็นพ่อ
เข้าใจว่าทำลงไปเพราะทนไม่ไหวจริงกับนิสัยของลูกชาย
เป็นตอนแม่เขามีชีวิตอยู่นั้นน่ะ
ทะเลาะถึงกับแม่บ้างพ่อบ้างเนี่ย เคยแบบไปละลาน

ข้างนอกเขาเป็นบางครั้งเขาก็กลัวบ้าง
ไปทะเลาะข้างอื่นเขาก็กลัวเขาลุมอะ
มันก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วครับ แต่ว่า อืมนะคะ
มันจะหาทางออกหรือว่าแก้ปัญหาด้วยการฆ่ากันตายเนี่ยมันไม่ได้

บอกว่าพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับในผลนะครับ
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับ
จากการตรวจสอบประวัติทางคดีย้อนหลัง
พบว่าในส่วนของนายพัชระผู้ตายเนี่ย
เคยถูกจับกลุ่มดำเนินคดีข้อหาครอบครองยาเสพติดมาแล้วนะครับ
ตอนนี้แม่ก็เสียชีวิตไปแล้วพ่อก็ต้องถูกจับดำเนินคดี
ศพของนายพัชระนะครับตอนนี้ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดอยู่นะครับ
เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป